เป็นสถานการณ์โควิดคือตอนนี้สะกิดทุกหย่อมย่าประเพณีต่างที่เคยมีมา

จำได้ไหมภูเก็ตม้าทรงเนี่ยต้องงดแสดงอิทธิฤทธิ์

ปกติเนี่ยพอทำบุญเสร็จแล้วนะอาหารการกินจะต้องมีผู้คนวิ่งกรูกันเข้ามาแต่ว่ารอบนี้ที่สงขลา
กรณ์อาหารขนมปักใต้ยังคงมีอยู่ทั่วไปและขับแบบนี้ฮะไปตามหมู่บ้านต่าง
ใครอยากมากินประเพณีชิงเปรตก็เชิญมาหยิบได้เลย

ก็คือสถานการณ์โควิดจะมาชิงเปรตแบบเดิมไม่ได้แล้ว
ปุ้ยอะไรฮะเดินไปเอาขนมลายพี่ถุงนี้พี่เห็น

ขนมลาขนมพองขนมพองเป็นไงอะ

พูดเหมือนอยู่ปากใต้เลย หน้าเราเหมือนปากใต้ใช่ไหมล่ะ
หนมลาก็มีหนม ฮองก็ คุณสุประโชค

นครศรีธรรมราชนี่ไง
เพี้ยนแท้เพี้ยนแท้เลยนะฮะปรับเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ
ประเพณีชิงเปรตนะครับขยับมาดูตัวเลขของวัคซีนอ๋อเดี๋ยว
ก่อนจะไปตัวเลขวัคซีนมีข่าวดี
สำหรับใครที่อยากจะบูธเข็มสามรอรับได้เลย
ไม่เกี่ยวกับพี่ติ๊กชิโร่ ผอ.ค่ะ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
สำหรับคนที่ฉีดเข็มหนึ่งสำหรับคนที่ฉีดเข็มสอง
ผ่านพ้นไปเรียบร้อยตั้งแต่มีนาพฤษภาผ่านไปแล้วนะฮะ
ส่วนตัวเลขโควิดเป็นตัวเลขของ ยี่สิบเอ็ด กันยายนโอ้โหเป็นไง เอ้ยเยอะนะ
เป็นไงเดี๋ยวนี้ฉีดต่อวันเนี่ยเฉียดล้านแล้วนะฮะ
แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า โดส
เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามว่าไปนะครับ
ภาพรวมประเทศไทยก็ทะลุพวดพวดพวดไปแล้ว ตอนนี้ สี่สิบหก ล้าน
สองหมื่นสามพันสิบหก โดสฮะ
เหลือร้อยวันร้อยล้านโดส
เป้าหมายของลุงตู่เดินหน้ากันต่อไป
ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับ อืมร้อย

เร่งอีกสามเดือนนิดเท่านั้น นะคะ